ครับผม ไม่ไม่ไม่ แม่ก็สงสัยในตัวเราอย่างเงี้ยเหรอ
คือแม่แม่ก็รู้ว่าเราแบบคือเราก็เป็นคนแบบไปเที่ยวอยู่แล้วอะไรอย่างนี้

อะไรอย่างเงี้ย แม่ก็สงสัยในตัวเรา
ทุกครั้งที่เขาไปหนูจะรู้ว่าเขาไป

ก็คิดว่าไม่น่าจะใช่ไม่มีปัญหา
อ่านครับไม่ใช่พฤติกรรมผมเพราะว่าผมเกินยี่สิบแล้ว
ปีนี้ผมยี่สิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามันมีข่าวมันน่าจะมีมานานแล้ว
จริงหนูไม่ได้ถามเพราะว่าอ่านแล้วมันถึงแบบ
ไม่ถึงยี่สิบหนูก็ตัด choice ละเพราะว่าไม่ใช่ ใช่
บายใจไหมคะที่มันไม่ใช่แฟนเรา
คาดคิดว่าจะเป็นเขาอยู่แล้วเพราะว่าเหมือนพอเรารู้ว่าเขาไปก็จะมีแต่เพื่อนด้วยกัน
แล้วก็พอยิ่งมันพลาดเหมือนเขาส่งมาให้ดูแล้วว่ามีข่าวนี้แล้วก็แบบอายุไม่ถึงอยู่ถึง ยี่สิบ อยู่แล้วก็แปลว่าไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย อย่างอย่างที่คุณแม่บอกว่าให้เคลียร์กันหนึ่งด้วยแปลว่าคุณแม่ก็เป็นห่วงความสัมพันธ์เราเหมือนกัน อ๋อไม่ไม่
แก๊งผู้ชายส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเป็นถ้ามีผู้หญิงเนี่ยก็

ผมว่าเราก็วางตัวแล้วเพราะเราก็ไม่ได้แบบโพสต์โซเชียล
หรือว่าทำอะไรที่มันแบบส่งผลต่อคนที่เห็นเราเป็นตัวอย่าง
ก็ไม่มีครับเพราะว่าจะเป็นแบบเพื่อนกันหมดเลยเลยครับคือ
คือแบบในแก๊งนี้มันก็จะเป็นรู้จักกันอยู่แล้ว
ครับผม เจไปเที่ยวหนึ่งไว้ใจ

เหมือนเขาก็ไปกับเพื่อนด้วยกันอยู่แล้วอะ
จริงถ้ามันมีข่าวเป็นนัวผู้ชายที่เป็นเพื่อนกันอะ
จะน่าเชื่อเป็นมากกว่าที่เป็นผู้หญิงเพราะว่ามัน

ไม่เพราะว่าหนูไม่หนูไม่เที่ยวกลางคืน ไม่มีอะใช่ ค่ะ มีการไปเที่ยวด้วยกันไหมหรือว่าคือเราเป็นคนแบบไม่ชอบเที่ยวอยู่ แล้ว เออ

ไม่รู้ว่าปกติเวลาไปเที่ยวก็ไม่ได้แบบ
ใช่เพราะว่าจริงๆผมว่าชัดเจนตั้งแต่แรกก็ไม่น่า
มีอะไรต้องเป็นห่วงนะครับ ครับ หรืออย่างเวลาเจเจมี
จริงหนูไม่ค่อยอ่านข่าว ถ้าจะรู้จะเป็นจากเขาที่ส่งมาว่าเออมีแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคไหม ครับ อันรวดเร็วมาก ค่ะ